ก่อนจะออกจากบ้านเรามีเรื่องการเดินทางการคมนาคมมาเล่าให้ฟังเยอะเลยคุณผู้ชมฮะ
โดยเฉพาะการรถไฟวันนี้ดีเดย์นะเขาจะขายตั๋วเดินทางที่สถานีกลางบางซื่อวันนี้วันแรกเลย
ส่วนใครขับรถป้ายแดงอยู่ สามสิบ วันนะกรมการขนส่งบอกต้องไปจดทะเบียนแล้ว ติดตามในเช้านี้ต้องรู้
เอาเรื่องนี้ก่อนคุณผู้ชมฮะใครต้องการฝากเงินไว้ใช้ยามเกษียณต้องรู้เลย
ธนาคารออมสินมีบัญชีฝากเผื่อเรียกพิเศษเพื่อการเกษียณ เจ็ด ปีครับ เป็นการฝากเงินระยะยาว เจ็ด ปีเพื่อเก็บออมไว้ใช้ยามเกษียณ
โดยรับฝากเฉพาะบุคคลธรรมดา ฝากขั้นต่ำพันบาทครับ สูงสุดเนี่ยไม่เกิน หนึ่งแสน
แล้วก็จะได้ดอกเบี้ยแบบขั้นบันไดนะ สูงสุดในปีที่ เจ็ด ถึง สิบเปอร์เซ็นต์
คิดเป็นอัตราดอกเบี้ยเฉลี่ย สามจุดสองหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อปีโดยดอกเบี้ยไม่เสียภาษีครับ
ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป หรือจนกว่าจะหมดวงเงินครับ และยังมีเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ สิบสาม เดือนด้วยที่ให้ฝากขั้นต่ำ หนึ่งหมื่น บาท
อันนี้ไม่จำกัดวงเงินฝากครับ ได้ดอกเบี้ยแบบขั้นบันได ดอกเบี้ยสูงสุดเนี่ย สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีครับ
เปิดรับฝากตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปครับ
ใครอยากสอบถามเพิ่มเติมเนี่ยก็ไปได้ที่สาขาของธนาคารออมสินดูนะครับ
ส่วนเรื่องนี้ใครใช้บริการรถไฟต้องรู้เลยครับวันนี้หนึ่งพฤศจิกายน
การรถไฟแห่งประเทศไทยหรือรอฟทเขาดีเดย์เปิดขายตั๋วโดยสารรถไฟ
ที่สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์หรือว่าสถานีกลางบางซื่อนั่นแหละ
เพื่อเตรียมความพร้อมรองรับการปรับสถานีต้นทางปลายทางรถไฟทางไกล
กลุ่มขบวนรถด่วนพิเศษรถด่วนและรถเร็วทุกสาย

จากสถานีกรุงเทพหัวลำโพงครับมาเป็นสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์
เพื่ออำนวยความสะดวกและเป็นทางเลือกใหม่ให้กับผู้ใช้บริการนั่นเอง
โดยเคาน์เตอร์ขายตั๋วเนี่ยอยู่ที่บริเวณชั้นหนึ่งครับฝั่งด้านทิศเหนือ
และฝั่งด้านทิศใต้ระหว่างระบบรถไฟชานเมืองสายสีแดง
ก็สามารถจะไปซื้อตั๋วได้ทุกขบวนนะครับทั้งตั๋วประจำวัน
ตั๋วล่วงหน้าและตั๋วขบวนรถนำเที่ยวของการรถไฟครับ
เรื่องสุดท้ายครับเกี่ยวข้องกับคนขับรถป้ายแดงต้องรู้ไว้เลย
ทางกรมการขนส่งทางบกเขาย้ำป้ายแดง
คือป้ายทะเบียนที่กรมการขนส่งออกให้บริษัทตัวแทน
จำหน่ายรถที่ได้รับใบอนุญาตใช้ติดรถเพื่อนำรถไปส่งให้ลูกค้า
หรือนำรถไปซ่อมแซมโดยเขาอนุโลมให้ใช้ได้ระหว่างดำเนินการจดทะเบียนรถ
ไม่เกินสามสิบวันครับคุณผู้ชมเขาเตือนเลยนะ
อย่าใช้ป้ายแดงปลอมเพราะถือเป็นเอกสารของทางราชการ
หากนำป้ายแดงปลอมไปติดรถมีความผิดครับ
มีความผิดฐานปลอมเอกสารราชการหรือใช้เอกสารราชการปลอม
มีโทษจำคุกตั้งแต่ หก เดือนถึง ห้า ปี ปรับตั้งแต่ หนึ่งหมื่น บาทถึง หนึ่งแสน บาท
หรือทั้งจำทั้งปรับนะครับอ่ามาเตือนกันแล้วนะ